มีเรื่องของผู้หญิงคนนึงซึ่งก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วกับเพื่อนบ้าน
ซึ่งชอบให้อาหารนกพิราบนะคะมาอีกแล้วเพราะว่าเวลาให้อาหารแล้ว
กมันก็จะมาเกาะมาถ่ายเรียราดทำให้เดือดร้อนมากเลยค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ในหมู่บ้านมิตรประชาที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นนี่ค่ะคนนี้คือเขาเรียกกันว่าคุณยายตุ๊กค่ะ
อายุแปดสิบปีเอาอาหารมาเทให้นกพิลาบแล้วนกทั้งฝูงก็บินมากินบนพื้นถนน
พอกินเสร็จมันก็ไปเกาะบนเสาไฟฟ้าบ้างหลังคาบ้านบ้างนะคะ
แล้วก็ถ่ายเรียราชขนปลิวร่วงชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนนี่นะคะเนี่ยค่ะ
คือคุณกระหนกวันซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่าเดือดร้อนมากเลย
จนถึงขั้นต้องติดประกาศขายบ้านราคาถูกนะคะ
เพราะว่าทนไม่ไหวที่มีการเอาอาหารมาให้นกพิราบกินนะคะ
ตอนเช้ากลางวันแล้วก็เย็น
นกก็มาอาศัยนอนอยู่บนหลังคาเกาะหน้าต่างบ้าง
ขับถ่ายเรียราดบ้างแล้วขนก็ปลิวเข้ามาในห้องนอน
บอกต้องทำความสะอาดทุกวันไม่งั้นนอนไม่ได้
แล้วก็อยู่กับแม่แค่สองคนก็ทำความสะอาดไม่ค่อยไหวนะคะคือ
แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะกลัวเชื้อโรคด้วยเคยไปคุยกันแล้วนะคะแต่ก็เหมือนเดิมก็อยากจะให้ทางเทศบาลเนี่ยช่วยเข้ามาพูดหน่อยนะคะซึ่งเธอบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากจะทำบุญก็อยากจะให้ไปทำที่อื่น

คนอื่นก็เดือดร้อนค่ะ
ถามเขาว่าได้บุญจริงไหมคะเพื่อนบ้านเดือดร้อนแบบนี้
แต่มันคือแบบห้าหกปีมาแล้ว

เพราะแบบไม่อยากมีปัญหาด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็ให้มาคุยกับทางบ้านสองหลังนั้นนะคะ

หรือกฎหมายอะไรที่เกี่ยวกับการให้อาหาร
สัตว์จรแล้วมันไปก่อ

คุณยายตุ๊กซึ่งเป็นคู่กรณีบอกว่า

ที่เพื่อนที่ทำงานวัดแบ่งมาให้กิน
ไปโปรยให้อาหารนกพิราบ

ก็เลยเลือกทำบุญทำทานที่บ้านดีกว่า

ไม่ได้เรียกนกมานะนกมันมารอกินเอง
แล้วก็เกาะไปเกาะเองที่บ้าน

ส่วนที่ผู้เสียหายบอกว่าจะขายบ้าน
เพราะมูลของนกพิราบ

ไม่เกี่ยวกับที่เอาอาหารมาให้นกด้วย

ไม่ใช่จะเพิ่งมาประกาศขายเพียงแต่ว่าขายไม่ออกเท่านั้นค่ะ
เข้าบ้านเขาจริงไหมคุณแม่ ก็ไม่รู้นะมันก็ปลิวเข้าบ้านป้าเหมือนกันนะ อ่ามัน อ่า
ก็ปือมาชาวบ้านป้าแต่กลิ่นเรื่องกลิ่นนี่ป้าไม่
เคยได้กิน ป้าไม่เคยได้กิน แต่การรับกลิ่นของคุณป้ายังดีเนาะ ป้าไม่เคยได้กิน

หรอกนะ จริงแล้วมัน เขาขายมานานหรือยังคะ เขาขายมานานเป็นสิบปีแล้วนะ จริง เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวก็หากว่ามาดูถูกเขาอีก จริงเหรอ ประกาศขายมาเป็นสิบปีแล้ว อ่า

แล้วก็ฝั่งที่เขาบอกว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนจากการให้อาหารนะคะ

หลังจากนี้เดี๋ยวก็จะลดลดการให้อาหารลงบ้าง

สถานการณ์จะดีขึ้นหรือไม่นะคะ

ข่าวแบบนี้ก็มีให้เห็นบ่อยเหมือนกันนะ